พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันทง

สำหรับดาราศาสตร์เนี่ย มันมีดาวดวงหนึ่งที่ แปดสิบสี่ ปีเนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้
คือจากมีนมาเมษเนี่ยครั้งหนึ่ง
ในวันที่ หก มีนาคมดาวมุตยู ดาวมุตยูหรือยูเรนัสเนี่ยย้ายจากมีนเข้าสู่เมษ

เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งบ้านเมืองเศรษฐกิจดวงชะตาบุคคล
ปีมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งครั้ง
ทุกเจ็ดปีมีการย้ายครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดย้ายมาเจอในตำแหน่งราศีเมษ

เป็นการได้รับเกียรตินั้นซะละเกิน

แล้วก็อยู่ ได้รับเกียรติได้รับเกียรตินั้นจังเลย

มันไม่ได้เรื่องแค่ดวงของคนสิบสองราศีเท่านั้นนะ
แขกรับเชิญในวันนี้ก็เจอผลอย่างนี้เหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นนักร้องคู่ดูโอ
ขวัญใจวัยรุ่นแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณผู้ชมถือว่าถ้า

เดิม ขอต้อนรับน้องโฟสกลรัตน์ค่ะ สวัสดีลูกสาวสวัสดีค่ะ โอ้ยเห็นไหมดูสิฉันว่าฉันผอมแล้วอันนี้มาเป็นแห้งมากเลย
หนูไป หนูไปทำแห้งที่ไหนมาลูก เบาๆนะคะเดี๋ยวหัก
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ เด็ก อะ แพง ไหมค่า ทำเนี้ยแพงไหม
เป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะไม่อ้วน
ไม่เคยอ้วนเลย ไม่เคยอ้วนเลย
หน้าก็ไม่เคยเปลี่ยนด้วยเด็กตลอดกาล
ขอบคุณค่ะ ดูดูแลตัวเองยังไง
คือปกติจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับอะไรนะคะ
ก็เป็นคนสนุกสนานเพราะว่าตรงนี้มันมีผลกระทบด้วยนะคะกับจิตใจ
ถ้าเกิดจิตใจดีชีวิตมีความสุขดีเพราะว่ามันก็ส่ง
ถ้าเราลันลานะถ้าเราลันลาตลอดเวลาหน้าเรามันก็ลันลา

ขนมก็ไม่ถือมากิน ไม่มีติดแล้ว

พี่นัทนั่นคือเป็นพี่ที่ทำธุรกิจร่วมกันค่ะ

น้องน้อง เอาไม่ชอบนะคะ น้องไม่ใช่แนวค่ะ
ไม่ใช่แนวแค่มีห้าหกแถวเท่านั้น
เอง เอาเดี๋ยวก่อน
แถววันนี้ไปศักดิ์ตั้งแต่ปีไหนฮะ
ตอนนี้เขาฮิตเลยค่ะ แรกๆเลยใช่ไหมเจ็บไหม

คือปกติดาราผู้หญิงเขาจะสักน้ำมัน

แต่ว่าคือเขาก็ให้ท่องมีบทสวดมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้สวดตามที่อาจารย์บอก
นะคะ อ๋อหมายถึงว่าให้สวดไปประกอบไปด้วย

เอางี้ไหมหนูเอาไลน์ไปพี่ไม่ถนัด

พี่ไม่ถนัดลาย

ไอ้ยันห้าแถวที่ดาราเขานิยมศักดิ์กันเนี่ยนะฮะ อืม

ถ้าตามโบราณจริงแล้วเนี่ย
ผูกยันใหม่ โดยเอาคาถาต่างๆโดยท่านมีความรู้แล้วถ้าถามว่าแล้วมันขลังหรือไม่ขลังล่ะเรื่องนี้แล้วแต่ คนแต่ละคนไป
เขาบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ดาวมริตยูเข้า
เพราะว่าคนที่ดาวมฤตยูเข้าหนึ่ง จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน ยังไง อืม
สองจากเคยทำงานแบบเดิมจะต้องเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมฮะ
ที่เมื่อกี้พ่อหมอรักบอก แต่มันจะรุ่งหรือจะร่วงเดี๋ยวทั้งรายการเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่
นี่ขอเช็คทั้งหมดเลยอย่างที่บอกเลยเมื่อกี้นี้พูดบอกแล้วว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขานะ
การเปลี่ยนจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งรวมทั้งเรื่องบ้านเรื่องช่องด้วยตอนนี้โอ้โหขึ้นบ้านใหม่
เช็คให้ครบเลยไหนๆมาแล้ว เอาภาพมาทำไมเอาภาพมาทำไม ได้
แต่เราดูว่าหน้าของนางเนี่ย กี่ปีกี่ปี ไม่เปลี่ยนไปเลยเราเริ่มจากนี่ก่อนเลย มันยังมี baby fat เนาะสมัยก่อน ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้เด็กมากค่ะ

ใช่ค่ะก็ประมาณอายุประมาณสิบสิบเจ็ดค่ะสิบหก สิบเจ็ดค่ะยังเด็กอยู่ อืม

ไหร่จ๊ะ อันนี้อัลบั้มชุดที่ห้าน่าจะประมาณสักยี่สิบสอง

แต่รูปนี้ประมาณ สอง ปีที่แล้ว สวยใสตลอดทุกช่วงเลยอะแต่ทำไมไม่มีใครกล้าจีบหนูอะ
หนูเป็นคนหน้านิ่งอะค่ะ จริงๆแล้วไม่ค่อยยิ้ม นิ่งแค่หน้าใช่ไหมคะ
จริงๆเป็นคนนิ่งๆเวลาออกไปไหนหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะชอบเหมือน
ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็จะนั่งอยู่คนเดียวอะค่ะ นั่งอยู่ คนเดียวแล้วก็นั่งอยู่นิ่งๆอืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติ เรามี ใช่แต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนสนิทเราก็จะเป็นคนที่สนุกสนานมากค่ะ คน ก็จะนึกว่าเราแบบ

เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่ง เฉลย คุณผู้ชมจะรู้ในการทอล์กทะลุทะลวงให้ถึงดวงดาวกันเลย ทำไม อะ
ทุกเรื่องของน้องโฟช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ถ้าสมมุติไม่ได้สัมภาษณ์รายการนี้
ไม่รู้หรอก สิ่งที่ตัวเองทำมาตั้งแต่เด็ก
มันก็ต้องเหมือนทำเพราะหน้าที่

หนูเป็นคนส่งพี่ชายพี่สาวเรียนต่อจนจบหมดเลย
ใช่ค่ะคือตอนนี้พี่ชายหนูเรียนด็อกเตอร์อยู่ปริญญาเอก

ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกันมาสิบกว่าปีเนี่ย

มันหมายความว่าอะไรบ้างล่ะคะลูก